ก่อนหน้านี้นะคะเรานำเสนอข่าวค่ะ
ครอบครัวของเด็กอายุสิบสี่ปีเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
ซึ่งมีอาชีพเป็นช่างก่อสร้าง

ขณะที่พาลูกย้ายไปตามจุดต่าง
ลูกสาวคนนี้ถูกข่มขืนในแคมป์คนงาน

ประจวบเคียริขันสงขลาและกรุงเทพมหานคร
ครอบครัวนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้าเลยให้ทนาย
ควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคนนะคะ

ช่างตั้มเป็นคนที่ก่อเหตุข่มขืนเด็กผู้หญิงคนนี้
ในพื้นที่ประเวทซึ่งเป็นแคมป์คนงาน
และพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้ค่ะ
ช่างตั้มชื่อว่านายมณัฐกวินพัทรพรสอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดพระขนง
ในคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุสิบสี่ปี
แคมป์คนงานก่อสร้างย่านประเวท
เอาตัวไปทำแผนค่ะวันนี้หลังจากชุดสืบสวน
จับกลุ่มตัวได้ที่แคมป์คนงานในจังหวัดระยอง
เพราะว่าพอเขาได้รับทราบข่าวเขาหนีไปที่ระยอง
ตำรวจไปจับกลุ่มได้ที่ระยองเมื่อวานนี้เองนะคะ
จุดแรกที่ทำแผนคือบริเวณแคมป์คนงานก่อสร้าง

เป็นจุดที่นายตั้มล่อลวงเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีไปข่มขืนนะคะ
โดยอ้างว่าจะพาเด็กหญิงคนนี้ไปเดินตลาดนัดเพื่อที่จะซื้อของ
แต่พอไปถึงตลาดนัดแล้ว ช่างตั้มออกอุบาย
บอกว่าลืมของที่ห้องพาไปเอาหน่อยได้ไหม
หลังจากนั้นก่อเหตุข่มขืนค่ะ
ระหว่างที่ทำแผนจุดที่สองนะคะช่างตั้มเนี่ยตอบกับผู้สื่อข่าวสั้นๆ
เพราะว่าในช่วงที่ทำแผนจะเดินไปเดินมาเนี่ยนะคะ
นักข่าวพยายามยื่นไมค์ไปถามผู้ต้องหานะคะ
เขายืนยันว่าตัวเองไม่ได้ก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิง

ขณะที่พนักงานสอบสวนสนประเวศนะคะให้ข้อมูล

ตั้มให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ประกอบกับพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหานะคะ
กระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากผู้เยาว์และพาเด็กไปเพื่ออนาจารย์
ภายหลังจากการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สนประเวศนะคะ
วันพรุ่งนี้จะนำตัวไปขออำนาจศาล
จังหวัดพระขนงฝากขังค่ะ